ยังอยู่ที่ชนบุรีค่ะอันนี้ก็
มีปัญหาเหมือนกันเป็นเรื่องของผัวเมียนี่แหละ
ทะเลาะกันก็ไม่รู้ว่าคุยกันที่ท่าไหน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วฝ่ายเมียน้อยใจ
ทะเลาะกับสามีเลยตัดสินใจกินยาจะฆ่าตัวตาย
สามีเห็นแบบนั้นโอ๊ยทำยังไงดีล่ะตกใจ
รีบพาเมียขับรถจะไปหาหมอ

กลายเป็นบาดเจ็บสาหัสกันไปทั้งผัวทั้งเมียเลยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพรถก็แล้วกัน
ชนแรงมากอะค่ะเพราะเขาจะรีบพาเมียไปหาหมอ

เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด โมงวันนี้ที่ถนนพานทองบ้านบึงนะคะ
ตำบลหนองหงษ์อำเภอพานทอง
ตำรวจสพพานทองแล้วก็กู้ภัยก็รีบลงพื้นที่เลย
เขาบอกว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้งพอดี

รถกระบะสีขาวอีซูซูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ด้านหน้าพังยับเยินเลยนะคะ
ที่นั่งคนขับมีนายรัฐพงศ์บุญกล้าวัยยี่สิบสามปี
ถูกอัดติดอยู่กับคอนโทรหน้ารถบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างดึงร่างออกมา
ครึ่งชั่วโมงได้ค่ะถึงจะนำตัวส่งโรงพยาบาลได้
ส่วนที่นั่งข้างคนขับค่ะก็คือนางสาวนัทนารีพิมพ์ดี
วัยยี่สิบหกปีคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ทั้งหมดก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
ห่างไปประมาณยี่สิบเมตรก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกดิน
ล้อพ่วงหลังขวาเนี่ยมีรอยถูกชนจนยางแตกก็จอดนิ่งอยู่

ลองไปฟังคนขับเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
มาเลยครับเขาหลุดโค้งมาเลยเหมือนคล้ายๆหลับแล้วอะ คือคล้ายๆหลับมา มีเบรกไหมมีเสียงเบรกไหม แป๊บเดียวเอง คือเราอะเห็นแวบแล้วเราก็ตั้งใจหลบแล้วเราก็หลบแล้วไม่ได้ตั้งใจหลบแล้วอะจะให้มันพ้น ถ้าพ้นจากผมนะเขาก็เข้าดูเลยกำแพง อืม
ทีนี้ข้อมูลที่เราได้เนี่ยเราได้มาจากนายชัดชัยบัวละคอ
น้าของคนขับกระบะที่โดนส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
เขาบอกว่านายรัฐพงศ์กับนางสาวนัทนารีผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกัน
แล้วเมียน้อยใจกินยาแก้แพ้อากาศไปหนึ่งกรัม
ผัวก็ตกใจสิกลัวเมียจะตายเลย
รีบนำเมียขึ้นรถที่เพิ่งออกมาเมื่อวานไงมันเลยไม่มีป้ายทะเบียน
ออกรถมาเลยจะรีบพาเมียไปส่งโรงพยาบาล
ด้วยความที่เป็นทางโค้งไม่ชินกับรถที่เพิ่งซื้อมา
แล้วก็ตกใจอย่างหนักสุดท้ายก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้ค่ะ
เรื่องทางคดีก็เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบ

แล้วค่อยมาดูกันนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่สำหรับเรื่องนี้